ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตรศาสตร์
ชาวราศีกัน ความรัก คนโสดโดดเดี่ยวจะพบคนถูกตาถูกใจ
แต่บางคู่อาจเป็นคู่จรพบกันเพื่อจากอย่าเพิ่งลุ่มหลง
ที่มีคู่รักคู่ครองจะโชคดีรับทรัพย์จากคู่
สุขภาพมีเกณฑ์ป่วยไข้แต่ไม่รุนแรงถึงขั้นล้มหมอนนอนเสือ
จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับทุกข์ป่วยไข้หรือไปร่วมงานสีดำ
การเงินจะหาเงินทองค่อนข้างง่ายประสบความสำเร็จด้านการเงิน
กู้ยืมเงินสะดวกดีไม่มีติดขัดที่ปล่อยกู้จะได้ลูกหนี้ชั้นดี
แต่มีรายจ่ายสูง การงานจะได้รับความร่วมมือ
ทำงานสำเร็จด้วยดีแต่ระวังความขัดแย้งผลประโยชน์ไม่ลงตัว
อย่าไว้ใจคนอื่นมากเกินไปการติดต่อซื้อขายประมูลงาน
มีแนวโน้มสำเร็จดี ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์